ทางด้านของตำรวจก็ได้มีการแถลงนะฮะสักประมาณเจ็ดโมงกว่านะครับ
ตำรวจที่รับผิดชอบในการแถลงก็คือในส่วนของ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ยืนคู่กันกับรองโฆษกของ ขออภัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
นี่ยืนคู่กันเลยนะฮะมีการแถลงออกมาในรายละเอียดที่เกี่ยวกับเรื่องของ
การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
โดยพันธ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ก็แถลงบอกว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรี
มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นผู้แก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
และมีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเจ้าพนักงาน
เพื่อดำเนินการตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
โศกตำรวจระบุว่าหลังมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ที่มีความร้ายแรงในเขตกรุงเทพมนคร
ยังมีผู้ชุมนุมบางส่วนฝ่าฝืนข้อกำหนด
ควบคุมตัวผู้ฝ่าฝืนทั้งยี่สิบราย
แล้วก็จะดำเนินการสอบสวนตามระเบียบของการควบคุมตัว
โฆษกตำรวจยังระบุอีกนะครับว่าได้มีการประชาสัมพันธ์ไปถึงกลุ่มผู้ชุมนุม
ในการห้ามชักชวนไปร่วมชุมนุมเด็ดขาด
โดยเฉพาะการชักชวนไปชุมนุมที่ราชประสงค์ในช่วงเย็นวันนี้

ถือว่าผู้ชักชวนและผู้ไปร่วมชุมนุม
กระทำความผิดฝ่าฝืนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยนะครับ
ด้านของพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าแกนนำที่ถูกควบคุมตัว
ถือว่ามีความผิดต่อการฝ่าฝืนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ส่วนข้อหาอื่นต้องมีการสอบสวนกันต่อไป
เพราะว่าแต่ละบุคคลก็จะมีข้อหาเก่า
ที่มีการออกหมายจับไว้อยู่แล้วนะครับ
ส่วนการที่แก่นำผู้ชุมนุมประกาศรวมตัวที่แยกราชประสงค์เย็นวันนี้
ถ้ามีการชุมนุมมีผู้ชุมนุมหรือมีการพยายามชุมนุม
ตำรวจขอเตือนว่าการชุมนุมหรือการรวมตัวกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมาย
ขอให้พึงหลีกเลี่ยงถ้ามีการฝ่าฝืน
แล้วมีผลกระทบต่อการเจรจา
อยากฝากไปยังประชาชนให้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวด้วยนะฮะ
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
ส่วนพื้นที่โดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ก็สามารถที่จะควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดแล้ว
ตอนนี้ยังมีการต้องเคลียร์บางส่วนนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเต็นต์เป็นรถประกอบอาหาร
รถสุขารถยนต์ที่มีการจอดอยู่
แล้วก็สิ่งของอีกหลายอย่างซึ่งอยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายนะครับ
ก็คาดว่าก่อนเที่ยงวันนี้แหละฮะพื้นที่จะเข้าสู่ภาวะปกติ
เปิดการจราจรได้ตามปกติโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาล

ล่าสุดมีรายงานมาอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ
ก็เป็นคำสั่งย้ายสามนายพล ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ที่ได้มีหน้าที่ในการดูแลการชุมนุมวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ
ก็ประกอบด้วยพลตำรวจตรีสมประสงค์เย็นท้วม
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
พลตำรวจตรีปราศัยจิตสนทิ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
แล้วก็พลตำรวจตรีมานพสุคลธนพัฒน์
ผู้บังคับการอารักษาแล้วก็ควบคุมฝูงชนนะครับ
เพื่อให้ไปปฏิบัติหน้าที่
ตามที่ผู้มนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มอบหมายโดยขาดจากตำแหน่งเดิม
ทั้งนี้มีผลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นไป
จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับ
ซึ่งรายงานข่าวแจ้งว่าการย้ายสามนายพลดังกล่าวนั้น
อาจจะเกี่ยวข้องกับการควบคุมดูแลการชุมนุม
ของผู้ชุมนุมเมื่อวานนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ